ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าชีวิตคู่กับคู่ชีวิตอาจฟังดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน
เพราะชีวิตคู่ใครใครก็มีได้ แต่คู่ชีวิตนั้นจะต้องอยู่เคียงข้างกันไปตลอด
เหมือนกับครอบครัวที่มาบนเวทีชีวิตของเราในวันนี้ครับ
แม้ว่าคนหนึ่งจะพิการแต่อีกคนก็พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ห่าง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ฉันไม่เคยทุกข์ยากลำบากลำบนกับความพิการของฉันตั้งแต่เกิดมาเลย
แต่วันที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิตของฉันก็คือ
วันที่ฉันไม่มีปัญญาหาเงินมาซื้อนมให้ลูกกินได้
ฉันจนตรอกจนต้องไปหายืมเงินพระมาซื้อนมให้ลูกกิน
ฉันไม่เคยห่วงอนาคตของตัวเองเลยห่วงแต่อนาคตของลูกกับเมีย
ห่วงว่าจะหาเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูให้เขามีความทุกข์ได้ไหม
ฉันเกิดมานี่ก็เป็นคนพิการมาแต่โดยกำเนิด
ขานี่ มันก็มีแรงอยู่แต่ว่ามันงอขางอเข่าไม่ได้
อยู่มาก็จนเพราะแกมาเสียตอนที่
ฉันอายุได้ยี่สิบสี่ปีนี่แหละจ้ะ
แกเสียไปแล้วฉันก็ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านหลังนี้คนเดียว
อยากทำอาหารการกินเองก็เออ
ก็ยังทอดไข่พวกอาหารง่ายนี่มันก็ทำได้อยู่จ้ะ

ฉันก็นี่แหละขึ้นรถขับออกไปเองได้
ฉันอยู่บ้านคนเดียวหลังนี้นะมาตั้งสิบเจ็ด

ระหว่างที่คุยกันเขาก็บอกว่าเขาพิการ

จ้ะแล้วก็เลยตัดสินใจมาอยู่ด้วยกันจ้ะ
ตอนที่แฟนฉันเขาตัดสินใจมาอยู่กับฉันนี่
เขาก็ไม่ได้บอกพ่อบอกแม่เขาหรอก

ตอนที่รู้ว่าหน่อยมารักชอบกะปี

เพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวกลัวทำมาหากินไม่ได้
เห็นว่าเขาเดินไม่ได้หากินไม่ได้

พอได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนี่ก็เสร็จ

แย่ถึงขั้นว่าไม่มีเงินซื้อกับข้าวกินจ้ะ
มาหาเก็บขวดเก็บอะไรนี่แหละขาย

ตามคลองตามชุนประธาน

ได้ซื้อกับเขากินกันนี่แหละ พอแต่ถูกข้อไม้ข้อมือกัน
ประมาณเดือนหนึ่งฉันก็มาดูลูก
ว่าการกินการอยู่เป็นแบบไหน
มาถึงปุ๊บก็มาเห็นพริกผงถ้วยนึง

หน้ากระดาษหนึ่งเลยไปเซ็นร้านค้า

ทำไมลูกคือจิมาหนีเขาหลายเท่

เวลาแม่มาเยี่ยมก็แม่ก็รู้สึกไม่สบายใจ

ฉันก็ต้องแบบเอารถมาจอดเทียบเทียบไว้ข้างเตียง
เลยฉันก็ถอยหลังกระเทิดขึ้นเลยนะจ๊ะ
เคยมีพลาดอยู่ที่หนึ่ง
เพราะว่าฉันเฒ่าไปแล้วมือมันออกเหงื่อ

ฉันก็ไม่ได้ว่าโทษความพิการความอะไรดอก
แต่มาโทษความประมาทของเจ้าของ
เพราะว่าถ้าทำแบบระมัดระวังนะรอบคอบนะ

อยู่ด้วยกันมาประมาณ

ต้องไปยืมเงินพระมาซื้อนมให้ลูก

ไม่อยากสร้างปัญหาให้พ่อแม่ไม่สบายใจจ้ะ
พอมีลูกแล้วแม่ก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้นจ้ะ
จากแต่เดิมมาเดือนละครั้ง
แต่เขามีหลานให้ฉันฉันก็อาทิตย์หนึ่งฉันมาครั้งหนึ่ง
เวลามาแต่ละครั้งก็ซื้อเนื้อมาลาบให้หลานกิน
บางครั้งก็ซื้อลูกชิ้นซื้อผลไม้มาให้หลานกิน
งมหอยงมอะไรมูนี่นานอยู่

ฉันก็บอกเออก็อยากขายนั่นแล้วอะ
เวลาไปพี่เป๊ก็ขึ้นรถเครื่องไปส่งจ้ะ

รายได้นี่มันก็ไม่ถึงแก่ว่าได้เก็บได้ออมไว้นะ

เวลาอยู่บ้านผมจะช่วยดูแลพ่อครับ
และช่วยสระผมให้พ่ออาบน้ำให้พ่อครับ
และพ่อก็ทำของเล่นให้ผมด้วยครับ
ของเล่นอันนี้พ่อจะเรียกว่าลูกลมครับ
ผมรักพ่อเท่าฟ้าครับ
ก็คิดว่าพี่เป๊เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีจ้ะ
ถึงเขาจะร่างกายไม่ดีแต่ว่าเขาก็พาไปทำมาหากินจ้ะ
ลำบากก็ลำบากด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันจ้ะ
เขามาขายลอตเตอรี่เขาเลี้ยงลูกสาวได้
เลี้ยงหลานเราได้เราก็เลยว่าโอเคดีใจกับลูกเขาด้วย
ทุกวันนี้ฉันก็อยากมีทุนสักก้อนหนึ่ง
เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้เขา
เพราะว่าอย่างฉันมันก็ไม่ได้มีเงินไว้เก็บจ้ะก็ยาย
เขาเรียนสูงสุดเท่าที่จะเรียนได้ที่

เลยจ้ะ แล้วก็อีกอย่างก็
เวลานี้จะได้ใส่ของไปขายได้

ขอต้อนรับครอบครัวของลุงเป๋นะครับจากจังหวัดบุรีรำนะครับสวัสดีครับลุง

ยายสวัสดีนะป้างสวัสดีนะครับลูก

เป็นแบบนี้ตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าครับ

ชาวนาน่ะทำงานหนักที่นี่เออมี

ไม่ได้ฝากท้อง อยู่กันตามมีตามเกิด ไม่ได้ฝากท้อง

แล้วคือมันมันมาส่งผลเนี่ยฮะ
เห็นบอกว่าตอนที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ยี่สิบกว่า

จ้ะมันเมื่อสมัยตอนอายุฉันได้ประมาณสักสิบปีแหละ
ที่นี่ฉันค่อยหัดถือไม้แจ็คกระเท่าเดินได้อยู่นะ
แต่ว่าพออยู่มาพักหลังนี่แหละหญิงอายุมันก็เริ่มมากขึ้น

แล้วลุงช่วยเหลือตัวเองยังไงได้บ้างครับ

แต่อย่างที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็คืออย่างพวกซักไอ้ซักผ้า
อันนี้ก็ต้องมีคนช่วยนะฮะ
ขอโทษนะครับตอนนี้ลุงเป๋อายุเท่าไหร่ครับ

สามสิบสี่จ้ะแล้วอยู่กินกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
มันก็เข้าปีที่สิบเอ็ดนั่นแหละจ้ะ
ไปเจอกันได้ยังไงใครจีบใครก่อน
ฉันเด้อสมัยแตะกอน ฉันก็เขาให้ไปช่วยจัดรายการสถานีวิทยุชุมชน ค่ะ
เขาก็โทรมาขอเพลงโทรไปโทรมาบ่อยๆก็เริ่มว่าเออ
คุยหลังไมค์เวลาเกิด
ดอย่างนั้นเรา ขอเพลงที่เบิ่งขอก่อนในเวลามันข
ที่เขาจะเป็นเยอะขนาดนี้จ้ะ พอหน่อยเห็นแล้วหน่อยคิดยังไงตอนนั้นน่ะ ที่เราเห็นน่ะ เสียงเขาหล่อไหมตอนจัดรายการ ไม่หล่อ
เขามีความจริงใจอะจ้ะ และอะไรที่ทำให้ตกลง
ใจไปอยู่กับเขา ก็สงสาร
แล้วก็มีคุณแม่ยายนะฮะเริ่มสังเกตสังการเห็นอะไรก่อนแล้ว

เขาบอกว่ามาอยู่กับพี่ทั่ววะ
พี่ไม่มีคนดูแลก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับเขาอะ
ตัดสินใจออกจากบ้านเลยครับหายไปเลย
ยายเมียงจ๋าลูกหายไปกี่วันหายเจ็ดวันจ้ะวันแรกเป็นยังไงบ้าง
วันแรกแม่ก็เสียใจนั่งร้องหมดวันหมดคืน
ตามหา จ้ะไปวันแรกก็ไม่เจอไปวันที่สองอีกก็ไม่เจอ ค่ะ
ไปตามหาที่ไหน ไปตามหาที่นางรอง
ไปเลย จะไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปบนที่เขาจัดรายการ
ไปไหนอีกฉันก็กลับบ้านคืนมาอีกวันที่เจ็ด
ไปถามคนแก่คนนึงเขาก็ว่าไม่รู้ไม่รู้จักทั้งที่บ้านติดกันแต่เขาว่าไม่รู้จัก
ก็เลยว่ายาย ยายก็ยายเคยมีลูกไหม ถ้าลูกยายหายไปถ้าไปตามหาแบบนี้เจ็ดวันเลยได้ยายฉันนอนร้องหมดวันเลยก็เลยว่างี้เนาะฉันสงสารลูก
จักเป็นจักตายยายบอกฉันเถอะว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหน

เขา ฉันก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่ บอกผู้ใหญ่ว่าเออให้คนเฒ่าคนแก่ไป บอกเด้อถ้าว่าพี่สอง
คนผัวเมียดีมาฉันก็เลยว่างี้ ให้

เขาก็เลยได้แต่งงานกัน เจอหน่อยครั้งแรก โกรธไหม โกรธไม่พูดหาจะคำเลย แล้วหน่อยทำยังไง ก็ไม่กล้าพูดหาแม่เหมือนกันจ้ะ ลุงเป๋ล่ะครับ ฉันน่ะถ้าอย่างนั้นฉันก็อวยยังคือยังกล้

หนูอยากพูดอะไรหนูอยากบอกอะไรกับแม่

ทุกสิ่งที่ทำให้แม่เสียใจจ้ะ

กฤตเลยรายการวิทยุ

ฉันก็เลยต้องหยุดทำ แล้วทำอะไรกันสองคนผัวเมีย

ผมเห็นในเรื่องราวผมจะบอกว่าผมเห็นไหมมีอยู่ฉากหนึ่งที่ลุงลงงมด้วย
ลุงงมยังไงอะครับ จ้ะฉันดื้อ

ได้เป็นถุงใหญ่ๆหนึ่ง แล้วขาย

ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ทุกวันไหมช่วงนั้นน่ะ

แต่มันมีอยู่วันหนึ่งนะที่บอกว่า
กันจนขนาดที่ว่ามันไม่มีแล้ว

อาจารย์เอ้ยผมหมดบ่อนไปแล้วว่ะ
หมดที่พึ่งซื้อนมให้ตัวน้อยนี่ว่า

เว้ยสุดแล้วแต่อาจารย์ที่พอให้ได้จักห้าร้อยได้ไหม
ได้ท่านก็โจกให้
เป๋คิดยังไงบ้างกับความลำบากของครอบครัวเรา
ไปอีกก็เออน้ำลำบากอีกโอ้ยเองเป็นเสาหลักเองก็มันเป็นไม่ได้ที่
จะให้กำลังใจทางเมียเขาเออมีอะไรก็เออเอาสู้กันไปเถอะไป
ยังไงก็อย่าถอยเลยเองเดินทางมาปานนี้กันแล้ว
แล้วตอนนี้รายได้หลักของครอบครัวเรามาจากไหนฮะ
พอดีที่ว่าพี่ชายแกถามดูว่าเออ

ทั้งก็บอกว่าเอออยากเองว่ะ เพราะ

เป็นคนเดินขาย เพราะว่ามันขายอยู่กับที่ ใช่

ก็ต้องเดินไปหานะครับแม่ยายแม่ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ห้าสิบหกอย่างห้าสิบเจ็ด

ห่างกันไหนมีลูกเต่ากับลูกเขยอายุเท่ากัน

จ้า โอ้ยหายาก จ้า
แล้วยายไปมาหาสู่บ่อยไหมครับ
จ้ะไปมาหาสู่บ่อยแต่ก่อนก็เดือนหนึ่งไปที่หนึ่ง
พอแต่ได้ลูกได้หลานมาอาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่ง

จ้ะไปแบบปึงปึงนะจ้ะไปดูว่าจะเป็นยังไงจ้ะวันแรกที่เข้าไปไปเจออะไร
ไปเจอเขากินข้าวกับน้ำพริกผงแล้วก็มีรายการว่าโอ้เส้นร้านค้า
แล้วเป็นไงรู้สึกยังไง เสียใจ
เขาสัญญาว่าจะเลี้ยงลูกลูกแม่ได้
แม่ก็เลยให้เงินเอาไว้ใช้หนี้เขาเบิ้งเอาไว้ใช้กินเบิ้งลูกสาว
แล้วอีกเดือนหนึ่งก็ไปอย่างนี้แหละครับ
แล้วตอนหลังมานี่นะฮะพอมีหลานแล้วอะ

ลูกป้างคุณยายไปแล้วดีไหม

ป้างรักแม่มากไหม?

มีได้พ่อช่วยอาบน้ำช่วยซัก
ผมให้พ่อและช่วยพ่อขึ้นเตียงครับ
เห็นทีมงานเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
เป๋ต้องใช้อิดต่อต่อกันหลายก้อน
จ้ะฉันต้องเอาอิฐบล็อกเรียงแบบให้มันได้ ระดับ ขั้นบันได เป็นบันได
ค่อยกระตอดขึ้นกระตอดขึ้นทีละชั้นทีละชั้นเอา
ที่นี่ผักหลังมาฉันก็เลยว่าเออ
ป้างก็เป็นคนเอาอิดไปเลี้ยงให้

แต่พอมาตอนหลังนี่ค่อยมีบันไดเพิ่งจะมี

ป้างเห็นบอกว่าป้างประทับใจในตัวพ่อมากเลยเหรอลูก

ลา ว่าผมชอบว่าไอ้เป๋ไอ้เป๋ครับ

ไม่ได้บอกครับ เดินหนีครับ

ครับโถของลงของเล่นก็ทำให้ลูกเล่น

ก็แบบว่าเห็นเขาไม่มีเพื่อนเล่นด้วยแล้วเองก็อยู่เออช่วงนั้นก็เวลา
เสียดายครับ พวกเราอาจจะมองเห็นว่ามันอาจจะไม่
มีราคานะแต่มันมีค่าทางหัวใจมากเลยนะครับ
เป็นของเล่นที่พ่อตั้งใจทำให้ลูกจริง
ที่นี่หลังจากนั้นถ้ามีรถพ่วงเองก็จะ
ราวการสู้ชีวิตของลุงเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวครับ จ้า จ้า รักแท้ไม่ใช่แค่ร่วมสุข
แต่คือการร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันตลอดไป

ช่วงหน้าครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงเป๋จากจังหวัดบุรีรำ
ให้สามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของลุงเป๋นะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
การตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญลุงเป๋มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ถ้าลุงมั่นใจเรื่องไหนลุงเลือกเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
พร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สามวัดโพธาราม

เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ที่เห็นมาห้าเรื่องนี้มั่นใจเลยนะ

บ้านหลังนี้ลุงอยู่มากี่ปีแล้วครับ

มีกระเป๋าหรือว่าถุงใส่ของสีแดงไหม

ถุงเนี่ยถุงผ้าใบนี้มันจะมีรูปสัตว์ทั้งหมดสี่ตัว
ไม่ต้องไปไกลแล้วนะคำถามอยู่ที่ถุงใบนี้
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรียงลำดับภาพสัตว์ในถุงให้ถูกต้องตามหมายเลข
ตัวเลือกที่หนึ่งสิงโตยีลาฟเสือดาวช้าง
ตัวเลือกที่สองสิงโตช้างยีลาฟเสือดาว
ตัวเลือกที่สามสิงโตเสือดาวยีลาฟช้าง
ตัวเลือกที่สี่สิงโตยีลาฟช้างเสือดาว

มันเป็นที่เขาซื้อเขาใส่มาให้ที่
เขาใช้เสร็จเขาก็ผูกแขวนไว้กับไฟ
ข้อนี้ฉันมั่นใจดอกห้าสิบห้าสิบ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้หน่อยขึ้นมาตอบนะครับ

คือเรื่องลาบหมู

และเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ขอเชิญน้องหน่อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วัดโพธารามบ้านเราอยู่ไกลกันไหมครับ

ที่ว่าใกล้นี่คือสักประมาณกี่กิโล

คงใกล้ที่สุดของระแวกนั้นนะครับ

มีวิหารชื่อวิหารบูรพาจารย์เคยเห็นไหมจ๊ะ

คำถามอยู่ตรงวิหารนี่แหละจ้ะ

วิหารบูร
อาจารย์สร้างเมื่อปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ๒๕๖๒

เคยเดินผ่านแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในจ้ะ
ข้อมูลที่หามาก็เกี่ยวกับไฟไหม้จ้ะ
แต่ไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ
ก่อตั้งเมื่อพศใดจ้ะความรู้สึกก็ห้าสิบห้าสิบอะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ป้างและจะเลือกเรื่องไหนให้น้องป้างขึ้นมาตอบครับ
ลาบหมูจังหวัดบุรีรำและภาษาไทยระดับชั้นป สี่

ภาษาไทยระดับชั้นปสี่นะครับ
ขอเชิญน้องป้างมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภาษาไทยนี่เรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง
เรื่องคำเป็นคำตายครับ เรียนเลยครับ แล้วตัวสะกดเรียนยังลูก เพราะว่าคำถามที่เรานำมานะลูกเป็นคำถามที่อยู่ในแบบเรียนของหนูนี่แหละลูก

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำตายมีตัวสะกดในแม่ใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง กล กลมเกย
ตัวเลือกที่สอง กก กล กบ
ตัวเลือกที่สามกงกลกลม
ตัวเลือกที่สี่กก กด กบ
คำเป็นคือคำสระเสียงยาวมาดูปู
คำตายคือคำที่มีเสียงสั้นเช่น กบ กด กบ

ขอตอบตัวเลือกที่สี่ครับกกกดกบ
ตัวเลือกที่สี่กกกดกบครับ
เหลือคุณยายแล้ว

ขอเชิญคุณยายเมียงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อะขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีหมูให้นะครับลวกมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีผักชีสละแหน่หอมแดงผักชีนะครับต้นหอม
เครื่องปรุงต่างทำออกมาแล้วให้ได้จานเป็นแบบนี้นะ

ใครจะเป็นผู้ช่วยเชิญเลยครับ
หน่อยน้องตั้งมาลูก

และกฎิกาสำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ
ปรุงลาบพร้อมจัดผักเคียงจำนวนเจ็ดจานภายในเวลาสามนาที

ทุกวันนี้ยายทำลาบทำทุกวันเลย
วันนี้มั่นใจทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สู้

ระวังมือระวังมือระวังมือมีดคมใจเย็นใจเย็นมีเวลาใจเย็น ใจเย็นให้หน่อยระวังมือ สังขยา

พอแล้ว
ถูก
ถูก
จานที่ห้าไปแล้วครับ

ดูกันนะครับว่าสามนาทีนะเจ็ดจานจะทันไหม
ไม่มีเมีย
เอาแล้ว
เหลือสามสิบ

ไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า

มาลุ้นกันมาเอาใจช่วยกันนะครับว่า

คุณผู้ชมครับวินาที

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของลุงเป๋นะครับ
จากบุรีรำว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวานสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
ที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ

เพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ด้วยกัน
ภายในตู้โบนัสนั้นจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ
จากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสี่ครับ
ถึงพ่อผมก็พิการผมก็ไม่อายหรอกครับ
เวลาอยู่บ้านผมจะช่วยดูแลพ่อครับ
และช่วยสระผมให้พ่ออาบน้ำให้พ่อครับ
และพ่อก็ทำของเล่นให้ผมด้วยครับ
ของเล่นอันนี้พ่อจะเรียกว่าลูกลมครับ
ผมรักพ่อเท่าฟ้าครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำตายมีตัวสะกดในแม่ใด

ถูกครับ
ถูกค่ะเตือน
คำตายมีตัวสะกดในแม่กกแม่กดและแม่กบนะครับเพราะฉะนั้นน้องป้างทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวลุงเป๋จากบุรีรัมย์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก อะ
ลุ้นกันต่อครับจากเรื่องต่อไปนะฮะนั่นก็คือเรื่องลาบหมูครับ
เขามาขายลอตเตอรี่เขาเลี้ยงลูกสาวได้เลี้ยงหลานเราได้เราก็เลยว่าโอเคดีใจกับลูกเขา
ด้วย โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือปรุงลาบพร้อมจัดผักเคียงจำนวนเจ็ดจานภายในเวลา

ยายเหมียงทำได้หรือไม่ได้ครับ

พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะ
ผมบอกแล้วว่าทุกข้อมีมูลค่าหมดนะฮะได้หรือไม่ได้
ได้ได้ได้ได้
ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบห้าวินาที
ครอบครัวลุงเป๋นะครับจากบุรีรำได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อ
บาทกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ขอให้โชคดีนะครับเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ก็คือเรื่อง

เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้เขา
เพราะว่าอย่างฉันมันก็ไม่ได้มีเงินไว้เก็บจ้ะ
คืออยากให้เขาเรียนสูงสุดเท่าที่จะเรียน
ได้ที่เท่าที่เขาจะเรียนเลยจ้ะ
แล้วก็อีกอย่างก็อยากมีทุนไว้ทำรถพ่วง

รายได้นั้นก็คงจะเพิ่มขึ้นมาอยู่
พอจะเหลือได้กิ๊บได้อะไรบึ้ง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

สองสิงโตช้างยีราฟเสือดาว

ที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่สี่นะครับ

แสนบาทจะได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ

เอาใจช่วยครอบครัวลุงเป๋ด้วยนะครับ
จากเรื่องวัดโพธารามครับ

ที่ไม้เราก็เดินขายจ้ะขายตามตลาดขาย
สถานที่ราชการจ้ะตะเวนขายตามหมู่บ้านจ้ะก็คิดว่า

ถึงเขาจะร่างกายไม่ดีแต่ว่าเขาก็พาไปทำมาหากินจ้ะ

พาจารย์สร้างเมื่อปีพศใด ตัวเลือกที่สี่ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

วิหารบูรพาจารย์สร้างเมื่อปีพศสองพัน

จากบุรีรำได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

ครอบครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก

ตอนนี้หน่อยมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกด้วยกัน

และขอให้ได้ดังที่ครอบครัวตั้งใจเอาไว้นะครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ไหวก็ไม่ไหว
โบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ เท่าไหร่ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งว่า
โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร ห้าพันบาทครับ โบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับนั่นก็คือ
บาทอยู่นี่นี่เองนะฮะ
คุณผู้ชมครับครอบครัวลุงเป๋จากจังหวัดบุรีรำในวันนี้นะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

เป็นบทพิสูจน์ของความรักแท้

เป็นความรักที่แท้จริงจากหัวใจ
ที่ทุกคนในครอบครัวต่างมอบให้กันและกัน
ผมขอฝากครอบครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่สะดวกหรือว่าพร้อมจริงนะครับ
มีกำลังที่พอจะช่วยเหลือกันได้
และวันนี้ขอบคุณครอบครัวลุงเป๋มากนะครับที่มาร่วมรายการของเรา
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรงและคุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฉันสอนในต้นไม้ตั้งแต่ปสาม

ห่วงมันสงสารมันตัวเท่านี้ก็ต้องมารับผิดชอบช่วยเรา
ถึงผมจะต้องทำงานหนักแต่ผมก็ไม่เคยเหนื่อยไม่เคยท้อ
ผมภูมิใจที่ได้ช่วยยายหาเงินเลี้ยงครอบครัว
ส้มตำจำนวนแปดชุดภายในเวลาสามนาที
ตักเลยตัก